อันนี้มีประเด็นที่จะเกี่ยวข้องพาดพิงไปถึงคุณทักษิณ คุณอุ้งอิงด้วย
ไล่ทีละเรื่อง ที่มีข่าวลือว่าเมื่อคุณทักษิณกลับมา
และอาจจะมีการอ้างเรื่องป่วยเรื่องดวงตา
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปเจอจักษุแพทย์ที่ต่างประเทศใช่ไหมครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยมีการเตรียมสถานที่รองรับไว้สองแห่ง
โรงพยาบาลตำรวจและโรงเรียนพลตำรวจบางเขน
จัดเตรียมสถานที่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว

แต่ตอนนี้คุณทักษิณยังอยู่สิงคโปร์
จะเดินทางกลับไทยหรือเปล่าขึ้นอยู่กับวันพรุ่งนี้
หมายความว่าต้องมีเรื่องของการแลกเปลี่ยน
ส่วนตัวเชื่อว่าคุณทักษิณยังลังเลอยู่ทุกวินาที

ด้วยการเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเอาไว้แล้วก็ตามครับ
มันไม่มีหรอกครับคนหนีคดีไปคนอะไรไป
เก็บกระเป๋าไว้อย่างเดียวแต่ยังคิดเปลี่ยนใจอยู่ทุกๆวินาที

ที่ถนนออชาร์ดโรงแรม
แล้วผมถามนะ คนต่างๆเนี่ยที่บอกคุณทักษิณเนี่ย
คุณทักษิณถูกหลอก แล้วทำไมคุณต้องกลับมาก่อน
ทำไมคุณไม่กลับช้าสักวันหนึ่งก็ได้ไหม
แล้วก็ดูดูหมออ้าวแรกๆแม่งเป็นหมอคนหลังๆกลายเป็นหมอผีแล้ว
แรกบอกหมอคนไม่ใช่เหรอบอกตรวจร่างกาย
หลังๆกลายเป็นหมอผีแล้วดูฤกษ์แล้ว
พูดไปถึงประเด็นที่ว่าดูเลิกดูยามด้วยครับ
ถามว่าทำไมไม่กลับช้ากว่าวันนั้นล่ะทำไมต้องกลับมา ยี่สิบสอง วันโหวตนายกพอดีเลย
เชื่อว่ามันต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า
แล้วตอนแรกอ้างว่าสุขภาพไม่ดีไปหาหมอคน
หลังนี่คุณชูวิทย์ใช้คำว่าหมอผีนะ
เพราะว่าดูเลิกดูยามอะไรต่างเนี่ย

ว่าอยู่ตรงไหนโรงแรมไหนเก็บกระเป๋าอะไรไว้อะไรแบบนี้นะฮะ
คุณชูวิทย์บอกอีกว่าถ้าหากคุณเศรษฐาพ้นจากการเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทย
เป้าหมายแคนดิเดตคนถัดไปอาจจะสไลด์ไหลไปถึงคุณอุ้งอิ๊ง
และอาจจะสไลด์ไหลไปถึงคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทย

ถ้าหากไม่สำเร็จก็จะมีลำดับถัดไปรออยู่
เป็นคนที่ยังซุ่มเงียบอยู่จนถึงตอนนี้ครับ
สินจะกลับไม่มีกลับเนี่ยไม่มีผลหรอกครับ แต่ผลก็คือพรรคเพื่อไทยเนี่ย จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนและการเปลี่ยน นายเศรษฐาก็จะสไลด์ไปถึงคุณอุ๊งอิ๊ง คุณอุ๊งอิ๊งก็จะสไลด์ไปถึงนายอนุทิน นายอนุทินถูกล็อกคอ เพราะมีคดีเรื่องซุกหุ้นของนายศักดิ์สยาม
สไลด์นี้ก็จะไปถึงใครคุณก็อ่านเอาเอง
และบุคคลคนนั้นก็ยังเงียบสงบ เหมือนเสือรอ เป็นเสือรออยู่
เปรียบเหมือนคนคนนั้นเป็นเสือที่กำลังรออยู่ ซุ่มอยู่เงียบอยู่ฮะ
อันนี้ก็เป็นมุมมองการวิเคราะห์ของคุณชูวิทย์นะ
แล้วก็ย้ำทิ้งท้ายก่อนจบแถลงข่าวว่าวันพรุ่งนี้บ่ายโมงตรง
พฤติกรรมนิติกรรมอำพรางของว่าที่นายกตัวสูงๆว่าเป็นนอมินีของใครไหม
ซื้อที่ราคาสมเหตุสมผลหรือเปล่าและเปิดตัวขงเบ้ง
ผู้มีอุปการะคุณของว่าที่นายกตัวสูงสูง
วัน พรุ่งนี้ ผมจะ แถลงข ขงเบ้งนี่จริงๆแล้วเราจะได้ยินชื่อในสามก๊กเนาะ

และจะมีคำชี้แจงอื่นเพิ่มเติมจากฝั่งที่ถูกพาดพิงหรือเปล่า พฤติการ คุณ